คุณผู้ชมฮะผมอยากหยิบเรื่องนี้มาบอกต่อ
มาเตือนผู้ปกครองให้ดูแลบุตรหลานให้ดีนะฮะ
แม้ว่าบุตรหลานของท่านนะจะอยู่ในบ้านก็ตามนะฮะแล้ว
บ้านเรามีรั้วรอบขอบชิดประตูรั้วเราก็ปิดสนิทแล้ว
แต่ทีนี้มีคุณแม่คนหนึ่งตกใจฮะอยู่ลูกน้อยออกไปนอกถนนได้ยังไง
นี่ฮะตอนแรกคุณแม่ยังไม่ได้ดูกล้องวงจรปิดนะ
เห็นเด็กออกไปนอกถนนคุณแม่รีบข้ามรั้วเลยไปช่วยเด็กน้อย
แต่สุดท้ายมาเปิดดูวงจรปิดเห็นลูกออกไปยังไงรู้ไหมคุณ
เนี่ย จังหวะนี้แหละฮะ มันเป็นช่องแคบๆนะระหว่างประตูไฟฟ้าเนี่ย
และเด็กวิ่งออกไปตรงถนนเลยคุณคิดดูสิถ้ามีรถมาตรงนี้รถไม่เห็นนะ
แล้วดูจากการเดินเนี่ยน้องน่าจะไม่กี่ขวบนะเพราะว่าเดินแล้วดูยังไม่แข็งแรงเท่าไหร่
ยังเดินต่อแตะอยู่เลยนะฮะที่ออกไปได้แล้วนะหลังจากนั้นนะเดี๋ยวจะเห็นคุณแม่เนี่ย
เห็นว่าลูกน้อยออกไปข้างนอกบ้านเอ้าตกใจฮะรีบปีนรั้วขึ้นไปอุ้มลูกน้อยกลับเข้าบ้านเลยคุณ
ตอนแรกคุณแม่สงสัยว่าลูกน้อยออกไปได้ยังไงพอมา เปิดวงจรปิดเอ้าลูกเนี่ยมุดช่องแคบๆตรงนั้นออก ไปได้ ค่ะ โอ้โฮ
ทีนี้ฮะคุณแม่ก็เลย มาใช้มือถือถ่ายดู ว่าน้องเนี่ยออกไปได้ยังไงนี่ฮะสุดท้ายถ่ายดูใกล้ๆน้องเนี่ยออกไปได้จริงๆด้วยคุณ
คุณแม่บอกว่าอย่าเพิ่งดราม่ากันนะผู้ชมทุกท่านแม่ก็เพิ่งรู้แม่ก็เพิ่งเห็นว่าลูกออกไป
และที่แม่ถ่ายแบบนี้อยากจะถ่ายใกล้ว่าน้องออกไปได้ยังไงจะได้แก้ไขปัญหาได้ถูก

เนี่ยมันคงจะต้องหาวิธีปิดไหมเพราะว่าจริงหลายบ้านถ้าประตูเป็นลักษณะนี้นะคะ
ส่วนมากถ้าเป็นหมู่บ้านจัดสรรมันจะมีร่องจริงที่บ้านนี้ฉันมันก็เป็นอย่างนี้
คุณแม่บอกเลยแม่ไม่คาดคิดเลยว่าลูกจะมุดออกไปได้
กระทั่งมาดูกล้องวงจรปิดที่บ้านติดไว้แล้วก็มาถ่ายเองกับมือเนี่ย
เห็นกับตาเลยว่าลูกน้อยออกไปทีนี้ต้องหาทางแก้ไขเลย
อย่าเอาคลิปนี้นะฮะมาเตือนให้พ่อแม่ผู้ปกครองระมัดระวังบุตรหลานด้วย
ดูรั้วรอบขอบชิดไหม โอ้โหไม่น่าเชื่อนะคะ
ชิดนะประตูเหล็กปิดไหมปิดนะแต่เด็กออกไปได้แบบนี้
ถ้าเขาทำได้ครั้งหนึ่งรับรองครั้งหน้าทำอีกแน่เลย
คลิปสั้นนี้นะคนดูหลายล้านนะฮะแล้วก็มีคนแสดงความคิดเห็นเยอะมากนะฮะ